ถ้าจำกันได้ช่วงประมาณใกล้ๆปลายเดือนกรกฎาคม
มีเหตุการณ์ยิงอุกอาจที่ลานจอดรถห้างแห่งหนึ่ง

แล้วคนวิ่งหนีตายแตกตื่นมากนะครับ

มีผู้หญิงคนหนึ่งโดนยิงเข้าที่เอว

รถของคนที่ไปห้างโดนยิงเข้าที่ล้อยาง

เบื้องต้นทราบว่าเขานัดกับอดีตแฟน

ท่าทีของผู้ชายคนนี้แปลก
ฉันขับรถหนีดีกว่าเขายิงเลยครับ

ล่าสุดเนี่ยตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกร
ปฐุมธานีจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้ว
คุณผู้ชมบอกว่าโอ้โหผ่านมานานมากแล้วนะ

จับได้แล้วครับลูกศรสีแดงชี้อยู่ตรงนั้น

ยิงเสร็จที่ปฐุมธานีลงใต้ไปนครศรีธรรมราชครับ
จับกลุ่มตัวนายนัทพลหรือว่านายขุนอายุ ยี่สิบ
ผู้ต้องหาตามหมายจับคดีพยายามฆ่า
และยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช้เหตุ
ในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชน
หลังจากที่เขาก่อเหตุยิงคุณบุตรรัศกร

ภายในลานจอดรถที่ห้างแห่งหนึ่ง
กระสุนเข้าที่เอวด้านซ้ายเธอบาดเจ็บนะครับ
และนอกจากนี้ยังมีรถของชาวบ้านถูกลุกหลงโดนยิง
ไปเจาะเข้าที่บริเวณไฟเลี้ยว
เจาะเข้าที่ยางล้อจนรถเขาเสียหาย
ตำรวจครับก็ขออำนาจศาล

หลังจากนั้นสืบทราบว่าผู้ต้องหา
หลบหนีไปซ่อนตัวที่นครศรีธรรมราช
ก็ประสานกับฝ่ายปกครองผู้ใหญ่บ้านกดดัน

แล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนเพื่อดำเนินคดีนะครับ
จากเหตุการณ์ช่วงเย็น ยี่สิบแปด กรกฎาคม

นัดพบกับอดีตแฟนที่เพิ่งจะเลิกรากันไป
แล้วก็นัดหมายบอกว่าเออเดี๋ยวมาเอากุญแจห้องหน่อยนะ
เดี๋ยวจะฝากดูแลหมานะเดี๋ยวจะไปทำงานที่แม่สายแล้ว
แต่พอฝ่ายหญิงไปถึงรู้สึกเอกใจมันแปลกนะเนี่ย

เพราะว่าได้ยินเสียงเหมือนเสียงปืนดังด้วย
หลังจากนั้นปั๊บคนที่มาซื้อของแถวนั้นก็เลย

จับได้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวรอติดตาม
บทสรุปเพิ่มเติมระหว่างสอบปากคำในตอนนี้นะฮะ